สวัสดีครับในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีฝนฟ้าขนองนะครับ
แต่ว่าหลายพื้นที่นั้นอากาศนั้นเริ่มเย็นแล้วนะครับ
ฝนเริ่มหายไปแน่นอนครับหลังจากนี้ต้องจับตามองแล้วครับ
ว่าโอกาสที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงสัปดาห์หน้ามีมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพร้อมกันนะครับ
ปัจจัยต่างที่จะบอกว่าเมืองไทยของเรานั้นเข้าสู่ฤดูหนาว
ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมเบื้องล่างกระแสลมที่พัดอยู่ด้านบน
รวมไปถึงปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวไปดูกันอย่างแรกเลยนะครับเรื่องของกระแสลมนะครับ
ไปดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ครับ
กระแสลมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีการพัดเข้ามาของลมใต้มีการพัดเข้ามาของลมจากฝั่งอันดามัน
แล้วก็นี่ครับเป็นมรสุมที่มาจากบริเวณที่ตะวันออกเฉียงเหนือ
ว่าเป็นมรสุมฤดูหนาวนะครับซึ่งยังไม่รุนแรงแล้วก็ไม่พัดอย่างต่อเนื่อง
แต่ทีนี้เนี่ยนะครับมาดูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
กระแสลมที่พัดบริเวณฝั่งอันดามันมีการม้วนแล้วก็พัดออกไปนะครับ
ส่วนกระแสลมที่มาจากด้านบนคือกระแสลมหนาวเนี่ยนะครับก็มีความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
สังเกตว่ามีการพัดมาผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานไปอีสานตอนล่างไปยังบริเวณภาคกลางตอนล่าง
ในช่วงปลายสัปดาห์ก็จะพบว่ามีการพัดแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ
ส่วนกระแสลมฝั่งอันดามันก็มีการพัดออกไปจากฝั่งอันดามันต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน
นี่คือกระแสลมในความสูงระดับ ห้า กิโลเมตรจากพื้นดินนะครับ
สังเกตว่ามีกระแสลมที่พัดไปแบบนี้นะครับ
ก็คือจากบริเวณอ่าวไทยไปบริเวณฝั่งอันดามันในภาคใต้
แล้วก็บริเวณด้านบนครับก็เป็นกระแสลมที่มาจากฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งพม่า
แต่นี่คือช่วงปลายสัปดาห์ครับก็จะเป็นกระแสลมเดียวแล้วนะครับ
เป็นกระแสลมฝั่งตะวันตกนี่คือเป็นสัญญาณนะครับว่าการเริ่มต้นฤดูหนาว
ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อเนื่องทางกรมบุตุนิยมพัทยาก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาว
อีกหนึ่งปัจจัยครับไปดูปริมาณน้ำฝนสะสมครับ
การที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวปริมาณน้ำฝนสะสมจะต้องลดลง
แล้วก็อุณหภูมิจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่คืออุณหภูมิครับ
ในช่วงก่อนหน้านี้คุณผู้ชมดูด้านบนดีนะครับ
จะสังเกตว่าถ้าหากเราคำนวณเนี่ยนะครับก็จะพบว่าด้านบนเนี่ยนะครับ
สีฟ้าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับก็คืออากาศเย็นนั้น
แผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนมากยิ่งขึ้นนะครับ
สีม่วงนะครับก็จะเข้มชัดมากยิ่งขึ้น
หมายความว่าตอนบนอากาศเย็นความหนาวเย็น
ก็เพียงพอที่จะเอามาพร้อมกับกระแสลมแล้วก็พัดมาปกคลุมเมืองไหนของเรา
แน่นอนครับความเย็นแบบนี้เมื่อพัดมากับกระแสลมแล้ว
ก็จะทำให้ปริมาณฝนที่มีการตกอยู่ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
ในจุดที่กระแสลมพัดเข้ามาก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับปริมาณน้ำฝนสะสมเป็นอย่างไร
ก็จะพบว่ามีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็จะถ้าหากลดลงแบบนี้ต่อเนื่องแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดสัปดาห์หน้า